ใครที่ใช้รถใช้ถนนทางตรงแล้วเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะ
คือรอปภออกมามากันรถทางตรงทางเรา
เพื่อให้คนในคอนโดในห้างร้านในอาคารออกมาก่อน

ใช่แล้วก็ไม่ให้ทางเราที่เป็นทางตรงไปก่อน

คนที่เขาติดกล้องหน้ารถแล้วเขาอยู่ทางตรงอยู่นะ
เขาบอกว่ารอปภมากันแบบไม่รู้จังหวะ

คุณผู้ชมดูหน่อยนะคะดูคลิปนี้ค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูนะกล้องหน้ารถนี้
ก็เขาก็ขับอยู่บนถนนกำลังเคลื่อนตัวตามหน้ารถคันหน้าค่ะ

ใช่แล้วเดี๋ยวดูจังหวะจังหวะที่จะถึงเนี่ยนะคะคุณผู้ชมนี่

คือรอปภเนี่ยโอ้โหสับมือเร็วมากอะค่ะ
เป็นรอปภคอนโดเขาโบกทงแล้วคือมาสับอยู่หน้ารถกระดกลงมาหน้ารถนะคะ

เหมือนกับเป็นการเปิดให้เปิดทางให้กับรถในคอนโดเนี่ยได้ออกมาได้เลี้ยวซ้ายออกไปก่อน
ทีนี้เจ้าของรถเบรกตัวโก่งเลยค่ะเกือบชนค่ะ
เพราะว่าเขาก็ขับตามหลังรถประจำทางไง
แล้วมันก็มองไม่เห็นหรอกว่ารอปภเขาเตรียมที่จะมากั้นทงตรงนี้แล้ว
แหมถ้าเขาเบรกไม่ทันคนปัดทงเนี่ยจะโดนชนนะ
เออทีนี้ค่ะคนเขาก็โพสต์ในเฟซบุ๊กนี่นะคะ
ก็มีข้อความด้วยเขียนว่ากระโดดขวางทางรถชาวบ้านทำได้เหรอ
ให้สัญญาณทงขอความร่วมมือก็พอแล้วมั้ง
ผมไม่ขวางทางเข้าคอนโดคุณแน่แต่ทำแบบนี้มันเกินไป
แล้วยังมาแสดงความหยาบคายใส่ผมอีกทีนี้แหละคุณผู้ชม
โอ้โหคนมาแสดงความคิดเห็นเพียบเลยนะคะ
แล้วก็เจ้าของเฟซบุ๊คเขาก็อธิบายเหตุการณ์เพิ่มเติมด้วยนะ
เขาเล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนบ่ายของวันที่สิบสี่มกราคม
ตอนนั้นเขากำลังขับรถไปที่ทางเรียบทางรถไฟ
แถวนิคมมักกะสันจะมุ่งหน้าไปทางสามแยกประตูน้ำคุณนึกจุดตรงนั้นออกใช่ไหม
ซึ่งเนี่ยค่ะเป็นถนนที่เขาใช้ประจำ
ก็รู้ว่าตรงนั้นก็จะมีหน่วยงานราชการมีคอนโดต่างตั้งอยู่
แล้วก็จะมีรอปภคอยอำนวยความสะดวก
คือโบกทงให้รถจากเส้นทางหลักหยุด
เพื่อให้รถด้านในคอนโดในหน่วยงานราชการออกมาก่อน
แล้วในวันเกิดเหตุเนี่ยเขาขับอยู่ที่ช่องซ้ายสุดแล้วก็ตามหลังรถเมย์ค่ะ
เพราะว่ารถเมย์จะเลี้ยวซ้ายส่วนเขาจะขับผ่านทางแยกที่ตอนนั้นได้สัญญาณไฟเขียวแล้วนะ
แต่ว่าจังหวะที่กำลังขับไปใกล้จะถึง
รอปภมาแล้วเอาธงมากระดกลงมาข้างหน้ารถหน้ากระจกรถเขาเนี่ยแบบเร็วมากอะ
มาเป็นระยะแบบกระทันหันกระชั้นชิดเหลือเกินจนทำให้ตัวเขาต้องเบรกกระทันหันนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าของรถก็บอกว่าก็ขับรถต่อไปนะ
แต่ว่ารถมันติดไฟแดงไงแล้วพอมองกระจกหลังดู
คืออยากรู้ว่ารอปภคนนี้จะท่าทางเป็นยังไง
ปรากฏว่ารอปภแสดงอาการไม่พอใจอะค่ะ อืม
เพราะว่าเขาได้เตือนว่าให้ดูจังหวะรถด้วย อืม
ทีนี้เขาก็ยอมรับนะว่าตอนนั้นถือว่าโชคดีที่เบรกรถแล้วไม่มีรถตามหลัง
เพราะว่าถ้าเกิดเบรกกระทันหันแล้วรถตามหลังมาก็อาจจะชนท้ายได้นะคะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าเบรกไม่ทันเนี่ยจะชนรปภข้างหน้านี่แหละ ครับ
แล้วก็เชื่อว่าคนที่ใช้รถใช้ถนนคงเจอเหตุการณ์นี้เหมือนกัน
เลยฝากค่ะไปถึงรปภทั้งของคอนโดเอ่ยหน่วยงานราชการเอ่ย
คือบางทีเนี่ยจะให้สัญญาณอยากให้ดูรถด้วย เออ ถูกต้อง
ดูจังหวะหน่อยจริงแล้วผมเคยคุยกับตำรวจเรื่องนี้เขาบอกว่า
รบพอไม่มีอำนาจในการทำแบบนี้เพราะคุณไม่ใช่ตำรวจจราจร
คุณต้องเป็นการขอความร่วมมือเท่านั้นคือต้องดูจังหวะให้รถมันห่าง
แล้วค่อยกั้นไม่ใช่ทำแบบนี้เพราะว่าคุณไม่ใช่ตำรวจ
เพราะมันถูกอาจจะถูกรถชนได้ต้องระวังกันด้วย